ที่ดารานั้นเขาใช้เวลาร่วมกับครอบครัวด้วย
แล้วซึ่งวันสงกรานหรือว่าวันผู้สูงอายุนี้นะคะ
เหล่าคนในวงการบันเทิงก็ถือโอกาสดีค่ะ
กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่

งานนี้ก็เลยไม่พลาดค่ะมีภาพความประทับใจ
อวดลงโซเชียลให้เหล่าฟอลลอเวอร์ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ก่อนที่จะออกไปกราบพระขอพรนอกบ้าน
เขาว่ากันว่าพระที่ดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่น
แต่เป็นพระในบ้านคุณพ่อคุณแม่บุพการีของเรานี่เอง
และในวันนี้เราได้เห็นภาพความประทับใจหลากหลายครอบครัวคนดัง
ถือโอกาสวันสงกรานขึ้นปีใหม่ของไทย

เริ่มตั้งแต่โดมปกรณ์ลำที่กราบเท้าคุณแม่แหม่ม

ว่าการขอพรจากคุณแม่เป็นความประเสริฐและสำริดผลสูงสุด
เช่นเดียวกับอาร์ตพระสุทธิ์ที่ล้างเท้าพ่อและแม่
พร้อมกับขอคำมากรรมพร้อมกับพี่สาวที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
รวมถึงตลกเงินล้านตุ๊กกี้สุดารัฐ
กราบเท้าพ่อและแม่ขอพรก่อนเดินทางกลับมาทำงานในเมืองกรุง
เช่นเดียวกับดาราสาวเจ้าเสน่ห์เมพิชชนาธิ์
ที่ก็ไม่พลาดถือเลิกดีวันนี้รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เช่นกัน
นอกจากนี้ยังมีดีเจพุทธพุทธิชัย
ที่ไม่ใช่แค่มีภาพสวีทหวานกับสาวจุ๋ยเต็มไอจี
แต่ก็ยังแชร์ภาพกอดคุณแม่ในวันนี้กับเขาด้วยค่ะ
ฝากคนบันเทิงที่มีทายาทกันแล้วก็ขอโชว์ความน่ารักน่าชังในวันสงกรานต์
ทั้งแอฟทักษะออนที่โพสต์คลิปลูกสาวตัวน้อยน้องปีใหม่
และเมปฏิตาที่แชร์ภาพน้องมายูในชุดไทยสุดน่ารัก
ขณะกำลังพยายามส่งน้ำพระให้ follower ได้ร่วมชื่นชมความไร้เดียงสาของเด็กๆอีกด้วย